หนึ่งนะครับล่าสุดดูคะแนนล่าสุดกันหน่อยตกลงเป็นว่าที่ผู้ว่ากอทมอย่างแน่นอนแล้ว
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้สมัครหมายเลขแปดคะแนนณขณะนี้เนี่ยหนึ่งล้านสามร้อยแปดสิบเจ็ดคะแนน
โอ้โหผู้ว่าทะลุล้านคนที่สาม ติดอันดับผู้ว่าทะลุล้านไปแล้ว มีใครบ้างผู้ว่ากทม. ค่ะ
ที่คะแนนเลือกตั้งเนี่ยได้ทะลุล้านนับไป เจ็ดสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะแต่ทะลุล้านแล้วนะฮะค่ะ
นี่นะฮะผู้ว่ากอทมที่ทะลุล้านแล้วเนี่ย มีหลายคนนะสองสามคนด้วยกัน
นี่ครับ คุณสมัครสุนทรเวชปี สองห้าสี่สาม ล้านหนึ่งหมื่นหกพันเก้าสิบหกคะแนน ปี ห้าหกหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร
ล้านสองแสนห้าหมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบเก้าคะแนน

นับไปเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ คุณชัชชาติได้หนึ่งล้านสามร้อยแปดสิบเจ็ดคะแนน
หมายความว่าตัวเลขก็น่าจะขยับมากกว่านี้
มีสิทธิ์ขยับขึ้นอยู่แล้วนะฮะกับจำนวนที่เหลืออยู่แปดคนนะครับ
ผู้ว่ากอทมที่ลงสมัครรับเลือกตั้งคุณชัชชาติหนึ่งล้านสามร้อยแปดสิบเจ็ดคะแนนเนี่ย
อันดับสองดรเอสุชัชวีจากประชาธิปัตย์ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ตามด้วยคุณวิโรจน์จากก้าวไกล หนึ่งแสนแปดหมื่น ค่ะ
คุณสกลทีหนึ่งแสนหกหมื่น พลตำรวจเอกอัศวินหนึ่งแสนห้าหมื่นตามมาด้วยคุณลสนาห้าหมื่นแปดคุณสิทธาห้าหมื่น
แล้วก็อีกท่านหนึ่งคุณวิราชัยหมื่นห้านี่คะแนนอย่างเป็นทางการจากกรทมนะฮะ

จากกรกตกทมนับแล้ว เจ็ดสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในเวลานี้ก็คือประมาณสามทุ่มครึ่ง
เอาแวะไปดูนายกเมืองพัทยาที่เลือกตั้งพร้อมกันหน่อยในวันนี้

นี่ฮะคุณปรเมศนะครับจากทีมเรารักพัทยาคะแนนเป็นอันดับหนึ่งณขณะนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบสาม คะแนน
มีแถลงชัยชนะไปแล้ว
เดี๋ยวคนไทยยังเหลืออะไรให้ลุ้นอีกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ะ
ใครจะไปเชียร์ลิเวอร์พูลก็ขอเชิญกันได้ตามสบาย

ผมไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้วต้องปิดท้ายอย่างนี้เลยเหรอ?